คุณผู้ชมคะขวัญว่าจะมาหาประสบการณ์อะไรใหม่ให้ชีวิตสักหน่อยค่ะ
แต่เสียดาย อายุเกินไปหน่อยค่ะเอออายุเท่าไหร่คะน้อง

แต่ว่าปีนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าความเข้มข้นเนี่ยไม่แพ้ปีที่แล้วอย่างแน่นอน
ขวัญพูดเนี่ยกลัวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อค่ะ
ถ้ายังไงนะไปฟังจากปากผู้อำนวยการประกวดกันค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเราจะเห็นนางงามในมุมมองอื่นๆในด้านอื่นๆ
มากกว่าการไปทำกิจกรรมทั่วไปนะคะ
เรายืนหยัดตลอดว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีมากกว่าความสวยทั้งรูปร่างแล้วก็หน้าตานะคะ
น่าจะเป็นคำตอบของเวทีของเราได้ดีที่สุดค่ะ ขอโอกาสให้เว
เป็นเวทีที่เป็นอีกหนึ่งเวทีที่เป็นหนึ่งในดวงใจของคนไทยนะคะ
เราอาจจะเป็นเวทีใหม่ที่ที่เพิ่งจัดการประกวดในประเทศไทย
เราจะได้เห็นน้องๆไปในทุกพัฒนาการไปด้วยกัน
เพื่อเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรากรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะก็ต้องวัดส่วนสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ
นี่มาตรวจสุขภาพหรือว่ามาประกวดนางงาม
สวัสดีค่ะ
วัสดีวิปครีมค่ะ สวัสดีเจเจค่ะ
โอเคค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ ได้ไหมคะ

ไปดูที่น้ำหนักกันต่อดีกว่านะคะ

สามสิบครึ่งค่ะ
วิเขินรู้ไซส์เลย

ค่ะ สะโพกนะคะ สะโพกสามสิบห้าค่ะ
อย่างนี้พอมีโอกาสเข้ารอบไหมคะ?

คุณผู้ชมค่ะ

สำหรับ

โฆษณา แล้ว

ได้

นี่แค่บรรยากาศในการรับสมัครเท่านั้นนะคะ
ยังมีความน่าตื่นเต้นมีความน่าสนใจ
อยากรู้จริงว่าใครหรือสาวงามคนไหนค่ะ

ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ